ตำรวจกองปราบรามสามารถจับกุมมือปืนชื่อดัง
มีฉายาว่าวิทย์ปลายภรรยาค่ะ
มือปืนคนนี้ก่อเหตุยิงผู้เสียชีวิตไปสองคน
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปี สองพัน

ผู้ต้องหารายนี้พยายามที่จะใช้ปืนต่อสู้ด้วย
แต่ว่าสุดท้ายไปไม่รอดค่ะ
นายทวิตพักดีใหม่หรือฉายาวิทย์ปลายพระยา

ฐานร่วมกับผู้อื่นฆ่าผู้อื่น
ถูกตำรวจกองปราบรามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า
หมู่ที่สี่ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
พร้อมยึดปืนสั้นขนาด เก้า มิลลิเมตร
ไม่มีเลขทะเบียนได้จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
พลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวว่า
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
นายทวิทย์ได้ใช้ปืนยิงนายแวมิงมะมิงมิง
อายุ สามสิบสาม ปีที่บริเวณหน้าผากซอกคอและแขนซ้าย
เสียชีวิตในรถเก๋งบริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้าจังหวัดกระบี่
โดยมีมูลเหตุมาจากความขัดแย้งส่วนตัวที่ท้าทายกันเรื่องการค้ายาเสพติด
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่และใกล้เคียงนะคะ
นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ
นายวิทวิทย์นะคะยังได้ใช้ปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตร
ยิงนายนิกรสุขใสได้รับบาดเจ็บภายในสวนปาล์มพื้นที่จังหวัดกระบี่
โดยมีความขัดแย้งเรื่องที่ดินสวนปามในพื้นที่
โดยหลังก่อเหตุนายทวิตนะคะได้หลบหนีไปกบดานในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
และย้อนกลับมาทวงหนี้เกี่ยวกับการขายยาเสพติดจนถูกจับกุมได้ดังกล่าวค่ะ
จากการสืบสวนทราบว่านายวิทย์นะคะนายวิทย์ปลายพระยาเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นฉายามีพฤติการเกี่ยวกับการเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่เขตจังหวัดภาคใต้
และกำลังเลื่อนชั้นเป็นมือปืนรับจ้างในจังหวัดกระบี่ด้วย
มีพฤติการท้าทายกฎหมายพร้อมยิงต่อสู้ในขณะที่เข้าจับกลุ่ม
ซึ่งนายทวิทย์นะคะได้ขึ้นลำกล้องพร้อมที่จะต่อสู้
และเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ปิดล้อมได้โยนอาวุธปืนของกลางไว้บนหลังคาบ้าน
สำหรับนายวิทย์ปลายพญาเคยถูกจับกลุ่มในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรปลายพระยา
และสารพิพากษาจำคุกไปแล้ว สาม เดือน
รวมถึงคดีการจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่เดียวกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วย
ซึ่งสารพิพากษาจำคุกไปสองปี
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ถูกจับกุมในข้อหาครอบครองเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรอ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ก่อนที่จะมาก่อเหตุคดีฆ่าและพยายามฆ่าอีกสองคดีจนกระทั่งถูกจับกุมได้ดังกล่าวค่ะ